เรื่องรามเกียรติ์ที่นำมาใช้เล่นโขนมีเนื้อเรื่องเกี่ยวพันระหว่างมนุษย์ยักษ์ลิงและเทพยดา มีตัวละครต่างๆจำนวนมากจำเป็นต้องแต่งหน้าให้คล้ายกับบุคลิกของตัวโขนตามท้องเรื่อง ซึ่งเป็นที่มาของการประดิษฐ์คิดสร้างหัวโขนขึ้น
หัวโขนจึงมีลักษณะและสีสันที่แตกต่างกันเพื่อง่ายแก่การเข้าใจของผู้ชมซึ่งได้ยึดถือปฏิบัติเป็นแบบแผนกันมาเช่น
ทศกัณฐ์ทำเป็นหน้าสามชั้นปกติใช้สีเขียวแต่ใช้หน้าสีทองตอนนั่งเมือง
หนุมานเป็นวานอนหัวโล้นปากอ้าสีขาวผ่อง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน